มาดูปริมาณน้ำที่สะสมก่อนหน้านั้นฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
น้ำมันยังไม่ไหลไปในแม่น้ำ
แล้วก็ทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนที่สุโขทัยอ่วมนะครับ
เพราะว่าผนังกั้นน้ำเอ่ยคันดินเอ่ยรวมถึงกระสอบทรายเอ่ยก็พังเสียหาย
ทำให้มีน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
โดยปริมาณน้ำในแม่น้ำยมบริเวณประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์หมู่เก้า
ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

ล่าสุดนะครับปริมาณลดลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ากระแสน้ำ
กัดซ้อแนวผนังกั้นน้ำบริเวณหมู่๒
ตำบลทัพพึ่งอำเภอศรีสำโรง
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากอำเภอสวรรคโลก
ทำให้น้ำไหลเร็วไหลแรง
แล้วก็ทะลักเข้าท่วมพื้นที่และขยายวงกว้าง
เนื่องจากแนวพนังได้ซุดตัวขยายวงกว้างเพิ่มกว่าเดิมนะครับ
ทำให้ชาวบ้านบริเวณหมู่สองตำบลทัพพึ่ง
ยังต้องประสบปัญหาน้ำท่วมบางจุดสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
และกระแสน้ำก็ยังไหลแรง
ชาวบ้านต้องอบพยพมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
แต่บางส่วนยังคงอยู่ในบ้าน
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ต้องนำอาหารและน้ำบรรทุกใส่เรือ
ฝากกระแสน้ำที่ไหลแรงเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
อันนี้ที่สุโขทัยก็มีข่าว
ผนังกั้นน้ำคันดินต่างแตกเสียหายหลายจุดแล้วนะครับ
ทีนี้จากสุโขทัยนะคะพาไปดูที่อุบลราชธานีหน่อยค่ะ
น้ำเนี่ยมันทะลักมาสองฝั่งแม่น้ำชี
เข้ามาในพื้นที่ของอำเภอเขื่องใน
ส่งผลกระทบต่อถนนทางเลี่ยง ยี่สิบสาม เส้นทางนะคะ
โดนน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะ

แล้วก็ระยะทางจากอุบลรัชธานีไปยะโสธร
ต้องใช้เส้นทางคือต้องไปอ้อมค่ะ
แล้วระยะทางอ้อมมันไกลกว่าเดิม
เพิ่มขึ้นอีกเกือบสองร้อยกิโลเมตรแน่
ซึ่งเส้นตรงนี้เส้นอ้อมเนี่ยนะคะมันเป็นทางเดียว
ที่จะเดินทางจากอุบลไปถึงยะโสได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับไปดูที่กรสินกันบ้างนะครับ
ระดับน้ำที่ลำน้ำชีตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมรสัย
ยังคงเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่อง

ทำให้หลายหน่วยงานต้องเพิ่มการเฝ้าระวัง
แล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือจากมวลน้ำ
ที่จะไหลมาจากจังหวัดมหาสารคามมาเติมตรงจุดนี้
อกจากนี้น้ำยังได้เอ่อท่วมพื้นที่นาข้าว
ในเขตตำบลเจ้าท่ากว่าหนึ่งหมื่นไร่
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมนำเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากพื้นที่นา
เพื่อให้รับความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ
ส่วนชาวบ้านยังคงมีความกังวลว่าน้ำจะกัดซ้อพนังกั้นน้ำ

พบว่าน้ำเริ่มกัดซะคันพนังแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำการซ่อมแซมโดยด่วน
โดยการนำไม้ยูคาลิปตัสมาปักเป็นเสาเข็มวางผ้าใบ
แล้วก็ต้องนำกระสอบทรายมาวางเป็นแนวกั้น
และคอยเฝ้าระวังป้องกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ผลกระทบจากลำน้ำก่ำได้เอ่อล้น

ลักท่วมพื้นที่บ้านปากบังในตำบลพิมารอำเภอนาแก่
ทำให้ชาวบ้านที่บ้านเรือนติดลำน้ำบังกว่า หกสิบ หลังคาเรือน
ถูกน้ำท่วมขังขณะนี้ได้เริ่มได้รับผลกระทบ
ต้องยกสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วก็ไม่มีห้องน้ำห้องท่าใช้แล้วนะครับ
ชาวบ้านบางคนเริ่มเจ็บป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ
เป็นไข้หวัดจากสภาพอากาศรวมถึงโรคที่มากับน้ำ

อีกทั้งยังต้องระวังสัตว์มีพิษที่มากับน้ำ
ส่วนสัตว์เลี้ยงวัวควายเป็ดไก่ก็ต้องหนีน้ำขึ้นที่สูงนะครับ
ขณะที่ผู้นำชุมชนและชาวบ้านยังคงต้องเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากระดับน้ำสูงต่อเนื่องจะได้อบพยพได้ทันเวลานะครับ
แต่คุณผู้ชมที่อยู่ที่นครพนมก็ส่งข้อความมา
พื้นที่ของนครพนมยังมีฝน

แต่ปริมาณฝนปริมาณน้ำที่มันสะสมอยู่ยังมีเยอะนะครับ